มาในช่วงสุดท้ายนี้นะคะพบกับหมอไก่พพาธินี
จะมาแนะนำเคล็ดลับวิธีการทำบุญยังไงแบบไม่ต้องออกจากบ้านค่ะ

หมอไก่ค่ะช่วงนี้หลายคนกังวลเรื่องการออกไปข้างนอกใช่ไหม
เรื่องของฝุ่นควันบ้างแหละเรื่องของโคโรนาหรือว่าโควิดสิบเก้าบ้างแหละ
อยากไปทำบุญก็อยากค่ะกลัวก็กลัวค่ะทำยังไงดีคะ
ใช่นะคะถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยที่แบบว่าอยากจะออกไปทำบุญนะคะ
แต่ว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องเจอกับแหมมลภาวะนะคะ
แล้วก็บางทีเจอคนเยอะเนี่ยเราก็มีความห่วงกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ครับ
จริงแล้วเนี่ยการทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านก็ได้
อยู่บ้านทำบุญอยู่ในบ้านได้เหรอคะ?
ได้ค่ะก็คือเป็นการทำบุญสร้างกุศลอยู่ในบ้านของเราก็ได้

ขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการสวดมนต์ อ๋อ

เขาเรียกว่าเป็นการสวดอิติปิโสแปดทิศ

คือต้องหันหน้าตามทิศหรือยังไงคะหมอไก่

สวดอิติปิโสแปดทิศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเสริมดวงชะตา
ของแต่ละวันเกิดนะทั้งแปดวันเกิดโดยตรง

มีแปดเพราะว่ามีคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนด้วย

ขั้นตอนง่ายนะก็คือเราก็ต้องดูก่อนว่าเราเกิดวันอะไร
นะคะเราก็สวดในวันนั้นนะคะ
แล้วก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของช่วงเวลาเกิด

บางคนเกิดในช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีห้า

ถ้าเป็นหลักสากลเขาก็จะนับว่าเป็นวันใหม่แล้ว

แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นหลักโหรศาสตร์ไทยเนี่ยเขายังนับว่าเป็นวันเก่าอยู่

สมมุติว่าใครที่เกิดคาบเกี่ยวระหว่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์

เขาก็จะคิดว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ

แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าตามหลักโหรศาสตร์ยังเป็นวันเสาร์อยู่

ใช่เขาจะตัดวันก็คือหกโมงเช้าไม่ใช่เที่ยงคืน
ให้ดูตามหลักโหรศาสตร์แบบนี้
ถ้าจะวัดตามวันเกิดก็คือให้นับตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงเช้าเป็นวันใหม่

อืมอะงั้นเรามาเริ่มดูกันเลยว่าเคล็ดลับวิธีการทำบุญแบบไม่ต้องออกจากบ้านของแต่ละ
คนเกิดวันต่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
วันแรกคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ

คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะก่อนที่จะท่องคาถาเนี่ย

ค่ะ นะคะแล้วก็ท่องคาถาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์

ต้องท่องทั้งหมดเนี่ยหกจบ

ทำไมต้องหกนะเพราะว่าหกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำลังของดาวอาทิตย์

นะคะอ่าแล้วก็เวลาที่ท่องเนี่ยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

ใช่ค่ะเพราะว่าทิศตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นทิศสถิตของพระอาทิตย์

ใช่ค่ะเวลาที่เราท่องเนี่ยเราก็มีความตั้งใจนิดหนึ่งมีสมาธินะคะอยู่ในห้องที่เงียบ
เราจะท่องตอนกลางคืนก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามาค่อยท่องก็ได้นะคะ

หรือว่าจะท่องเฉพาะวันอาทิตย์ก็ได้

นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะท่องเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยควรจะท่องสามอาทิตย์ติดต่อกันอย่างน้อย

สามอาทิตย์ติดกันในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวเงียบหน่อย
อ่าใช่ค่ะมี สมาธิเพราะว่า บางที ที่แบบว่าเราอยู่กับคนเยอะๆเนี่ยบางทีก็แบบว่าเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้จิตใจวอกแวก อันนี้เขาอ่ามี สมาธิ

อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะคะ
ใครสนใจจะไปท่องสามอาทิตย์ถ้าเฉพาะวันอาทิตย์ก็สามอาทิตย์ติด
แล้วถ้าท่องทุกวันอย่างนี้ต้องนานไหมคะบ่อยแค่ไหนคะหมอไก่
โอ้ท่องทุกวันเนี่ยเรียกว่าดีมากเลยนะคะ
ทำได้คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาออกจากบ้านไปทำบุญไปวงไปวัดช่วงนี้
หรือว่าช่วงไหนก็ตามแล้วอยากทำบุญก็สวดมนต์ท่องแบบนี้ไปได้

ไปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ่ายรูปเก็บไว้นะ
ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ
คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะก่อนที่จะท่องคาถาก็ต้องท่องนโมสามจบก่อนเหมือนกัน อ่านะคะ นโมมา
หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่องคาถาตามได้ขึ้นหน้าจอทั้งหมด สิบห้า จบ อ่า สิบห้า สิบห้า จบ สิบห้า จบเหรอ

เขาเรียกว่าเป็นกำลังของพระจันทร์ นะคะ ครับ
แล้วตอนที่ท่องเนี่ยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก

แล้วควรสวดในวันไหนคะ อ่านะคะ
ถ้าสมมุติว่าคนไม่มีเวลาเฉพาะวันจันทร์ก็ได้

แล้วก็จะต้องติดกันสามจันทร์ไหม อ่าสาม

แต่สวดทั้งหมดสิบห้าจบด้วยกัน

ช่วงเวลาเนี่ยก็คือจะเป็นตอนเช้าก่อนที่เราแบบจะออกไปทำงานก็ได้
จะได้เป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเอง
หรือว่าตอนที่ก่อนจะนอนก็ได้เช่นกัน

สำหรับวันจันทร์เนาะถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะ
และสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ

แล้วก็ให้ท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศเนี่ย

จบเขาเรียกว่าเป็นกำลังของดาวอังคาร
จำ ไว้นะวันอังคารแปดจบนะ นะคะ อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ท่องเนี่ยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ครับ
ก็คือเป็นทิศของดาวอังคารโดยตรง

งั้นก็เหมือนกันก็ คือเป็นไปได้ก็วันอังคารเหมือน กันเลย

ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับวันอังคารมีไหม?
วันอังคารนี่ก็คือเช้าหรือว่ากลางคืน ก็ได้เหมือนกันจริงๆแล้ว

แล้วก็อยู่เงียบอยู่ในห้องโดยมีสมาธินั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
และสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ

คนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ตอนช่วงหกโมงเช้า
ไปถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

คนที่เกิดในพุธกลางวันก็คือให้ท่องนโมสามจบ
แล้วก็ท่องคาถาตามหน้าจอนี้นะคะเป็นคาถาอิติปิโสแปดทิศสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันโดยเฉพาะนะคะ

ใช่ค่ะเป็นกำลังของดาวพุทธนะคะ
ตอนที่ท่องให้หันหน้าไปทางทิศใต้

ต่อด้วยพุธกลางคืนเลยฮะ ค่ะ พุธกลางคืน
ก็คือคนที่เกิดในช่วงหกโมงเย็นไปถึงตีห้าห้าสิบเก้านาที

บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอุ้ยเลยเที่ยงคืนแล้ว

จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น อ่าใช่ค่ะอ่าขั้นตอนเนี่ย
ง่ายก็คือให้เราเนี่ยท่องนโมสามจบก่อนนะคะ
แล้วก็ท่องกระถาอิติปิโสแปดทิศเนี่ยจำนวนจำนวนสิบสองจบ
สิบสองจบนะ ค่ะ สิบสองจบเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกำลังของพระราหู อ๋
นะคะแล้วก็ตอนที่เราท่องเนี่ยให้เราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ตกเฉียงเหนือ ใช่ค่ะตกเฉียงเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศสถิตของพระราหู
ครับ อ่าใช่ค่ะเราจะท่องเฉพาะวันพุธก็ได้นะคะหรือว่าจะท่องทุกวันก็ยิ่งดี
แล้วแต่สะดวก อะต่อไปวันพฤหัสเลยฮะ ใช่ค่ะ
คนที่เกิดในวันพระรหัสบดีนะคะขั้นตอนเนี่ยเหมือนกันเลย
ท่องนโมสามจบก่อนนะคะแล้วก็ท่องคาถานะคะจำนวนสิบเก้าจบ
ทำไมวันพระราชสบดีท่องเยอะจังครับสิบเก้าจบเลยเหรอครับ
จริงมีเยอะกว่านี้อีก นะคะยังไม่เยอะที่สุดนะคะ
สิบเก้าจบเนี่ยก็คือเป็นกำลังของพระพระราชสบดี นะคะ ครับ
ตอนที่ท่องให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกตกตรงเลยนะคะ
เอาเข็มทิศจับเลยนะคะใช่ค่ะแล้วก็เวลาที่ท่องเนี่ยก็ให้มีสมาธิเหมือนกัน
จะท่องกลางวันหรือกลางคืนก็ได้เหมือนกันใช่ วันศุกร์วันศุกร์
ค่ะ อ่าใช่ค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ โอ้วันศุกร์วันศุกร์แห่งชาติ
ขั้นตอนก็คือตั้งสมาธิก่อนนะคะท่องนโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบอันเนี้ย ยี่สิบเอ็ด
สูงสุดแล้ว นะคะเป็นกำลังของพระศุกร์กำลังของพระศุกร์เนี่ยก็คือยี่สิบเอ็ด ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะอ่า
ตอนที่ท่องก็มีสมาธิแล้วก็จริงเนี่ยท่องเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็อธิษฐานก็ได้นะ อ่าอธิษฐานขอพรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่ะ
คาถาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคาถาสารพัดนึก ใช่ค่ะ สารพัดนึกเหรอ อธิษฐานขอพรอะไรก็ได้ที่เราอยากจะให้สมปรารถนา
ใช่ค่ะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักจริงๆได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเรียกว่าคาถาเนี่ยเป็นการเสริมดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยโดยตรงเลย อ๋อ
แต่ละคนที่เกิดวันต่างแตกต่างกันออกไปด้วยและสำหรับสุดท้ายเลยคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยขั้นตอนง่ายๆก็คือท่องนโมสามจบก่อนนะคะแล้วก็ให้ทำการท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะจำนวนสิบจบ
สิบ จบก็คือเป็นกำลังของพระเสาร์ตามหลักโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ตอนที่ท่องให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นทิศสถิตของพระเสาร์ นะคะตอนที่ท่องก็ให้มีสมาธินะคะจะท่องเฉพาะวันเสาร์ก็ได้
หรือว่าจริงเนี่ยตอนเช้าก็ได้ยิ่งดีนะตอนเช้านี่ก็คือเหมือนก็เป็นการเสริมราศีให้เราใช่ค่ะ
เวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะได้แบบว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ครบถ้วนไปเลย แปดวันนะสำหรับอิติปิโสแปดทิศนะคุณผู้ชม ครบทุกวันแล้ว
แต่ว่ายังไม่หมดเรามีการไหว้พระในบ้านด้วยเหรอคะหมอไก่ อ่าใช่ค่ะ
อย่างที่ดิฉันเคยพูดไปว่าการไหว้พระในบ้านเนี่ยสำคัญนะคะเพราะว่าพระในบ้านเนี่ย
ก็เป็นพระที่มีความใกล้ชิดกับคนที่อยู่ในบ้านเป็นพระที่คุ้มครองคนในบ้านโดยตรง
ให้คนในบ้านเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขแต่ว่าบางคนไหว้อย่างเดียว
ก็คือถ้าสมมติว่าบ้านไหนที่พระหิ้งพระหรือว่าเจ้าที่ แบบว่าลกสกปรกมีแต่แบบว่าใย

ใช่ค่ะก็จะส่งผลทำให้คนในบ้านเนี่ย

ใช่ค่ะหมดไฟในการทำงาน
พวกนี้เกิดใช่ไหมอ่าใช่ค่ะ

คุณไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยพักผ่อนอยู่บ้าน
ลองดูทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้าน

ซีซัวไม่ได้ไม่ใช่แบบว่าวันไหนนึกคึก
ขยันขึ้นมาอยากทำไม่ได้

โดยเฉพาะในเรื่องของกระถางทูบกับองค์พระ
ห้ามขยับโดยแบบไม่มีเลิกเด็ดขาด
เพราะถ้าสมมติว่าเวลาเราขยับโดยไม่มีเลิก
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเกิดไปขยับในเลิกที่มันไม่ดีขึ้นมา
อันนี้คือมันจะเกิดความแบบว่าไม่ดีแบบร้ายเลยนะคะ

เฮ้ยงั้นเดือนนี้มีไหมมีเลิกดีแนะนำไหม อ่า

จะมีวันที่สิบหกและวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม

เวลาเนี่ยก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นะคะให้เริ่มในเลิกค่ะสมมุติว่าใครที่อาจจะกลับบ้านมา
ช่วงหกโมงพอดีก็ เริ่มตอน นั้นเลยก็ได้ค่ะ ทำได้เลย
ใช่ค่ะสมมุติว่ายังไม่เสร็จไม่เป็นไร
ให้เราเริ่มจากพระประธานก่อนนะคะ

อย่าเพิ่งไปเริ่มจากพระบริวาร นะคะ

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่เสร็จไม่เป็นไร

พอ ถ้าเกิดว่ายังทำความสะอาดไม่เสร็จ
ในช่วงเวลาเลิกเนี่ยไม่เป็นไร
แต่ให้เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ก็คือวันที่สิบหกกับยี่สิบแปดมีนาคมนะคะ
แล้วยังมีเรื่องของการบริจาคข้าวของต่างด้วย
ใช่ค่ะหลายคนช่วงนี้อยู่กับบ้านนะคะ

ใช่ค่ะบางทีเราอาจจะซื้อเสื้อมา
ไม่ได้ใส่เราอาจจะไม่ถูกใจใส่ไม่พอดีตัว
แล้วก็อาจจะไปบริจาคให้กับคนที่เขาแบบขาดแคลน
เพราะว่าการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาพร

ไม่มีอุปสรรคมีแต่คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์
นอกเหนือจากเรื่องของการบริจักษ์เสื้อผ้านี่
บริจาคพวกหนังสืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะหมอปลา

ก็จะมีแบบว่าไปบริจาคให้กับพวกห้องสมุด
ห้องสมุดโรงเรียนที่เขาอยู่ใกล้บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งในเรื่องของการบริจาคพวกหนังสือ
ก็จะหมายถึงเรื่องของสติปัญญา
ให้หน้าที่การงานดีสติปัญญาดี
อย่างคนที่เรียนหนังสือก็คือหมายถึงให้เรียนหนังสือเก่ง

สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่บ้าน
แล้วช่วงนี้ไม่ได้ค่อยอยากจะออกไปไหน
กลัวโควิดแต่ว่าทำบุญก็อยากจะทำ

นี่เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายเลยนะคุณผู้ชม
ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆ เลยค่ะ แนะนำเคล็ดลับในการทำบุญ ขอบคุณหมอไก่นะฮะ
โดยไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนแต่ก็ได้บุญเหมือนกันนะยัง